ทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะหาดบางเทาในอำเภอถลางนะคะ
ตอนนี้มีสัตว์ทะเลลักษณะคล้ายวุ้นนะคะเข้ามาเกยตื้นที่ชายหาดเป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งเตือนไว้ก่อนนะคะว่าอย่าไปจับ
เพราะว่าบางคนมีอาการระคายเคือง บางคนอาจจะมีอาการแต่บางคนอาจจะไม่มีอาการ ครับ
ก็เลยเตือนไว้โดยรวมว่าอย่าเพิ่งไปจับนะ
แล้วที่ขึ้นมาอยู่บนนี้เยอะแยะแบบนี้นะระวังไปเหยียบเขาด้วยนะ
ใช่ค่ะชาวบ้านริมหาดบางเทาในตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ ครับ
พบสัตว์ทะเลบางชนิดไม่ทราบสายพันธุ์ถูกคลื่นซัดมาไกลเกยตื้นนะคะ
แล้วก็ตายที่ชายหาดเกรงว่าจะส่งผลกระทบกับความปลอดปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะ
เบื้องต้นพบสัตว์ทะเลมีลักษณะใสเหมือนวุ้น
ตัวขนาดน้ำแข็งยูนิตคล้ายแมงกระพรุน
เมื่อจับตัวนี้เขาจะมีลักษณะเป็นลื่นนะคะ
บางคนสัมผัสแล้วก็จะรู้สึกคันค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็คือคุณแดงอื่นประโทนนะคะ
บอกว่าตนเองทำงานที่โรงแรมชายหาดมาสามปีแล้วนะคะ
มักจะเก็บกวาดชายหาดตลอดแต่ว่าไม่เคยเห็นสัตว์ทะเลชนิดนี้มาก่อนเลย
ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นแมงกระพรุนชนิดหนึ่งนะคะ

และจากการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังเมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับ
พบว่าสัตว์ทะเลชนิดนี้เคยพบที่ริมชายหาดในชุมพร
ระบุว่าไม่ใช่แมงกระพรุนค่ะแต่ว่าเป็นวุ้นทะเล
หรือว่าชาวบ้านเรียกว่าแมงกระพุนแหวนหรือกระแจะนั่นเองนะคะ
แจนี่เขาเป็นสัตว์ที่มีวงจรชีวิตซับซ้อนนะ
ที่สัตว์ชนิดนี้ขึ้นมาอยู่บนชายหาดเป็นจำนวนมาก
อาจจะเป็นเพราะว่าบริเวณชายหาดนั้นมีสารอาหาร
มีสิ่งปฏิกูลมีซากพืชซากสัตว์ต่าง
ที่ถูกฝนชะล้างจากบนฝั่งลงสู่ชายทะเล
เมื่อสัตว์เหล่านี้เข้าไปกินและสังเคราะห์แสงเข้ากับแดดที่มีอุณหภูมิพอเหมาะ
ก็จะเกิดการกระตุ้นเหมือนแพลงต้อนบูม
ทำให้มีการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว
แล้วก็ถูกคลื่นซัดเข้าชายฝั่ง
เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ละสภาพพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ประมงก็จะเข้าไปตรวจสอบต่อไปค่ะ